เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ถนนเจริญนครเขตฝั่งทนกรุงเทพ
ผู้ชายคนหนึ่งมาจากจังหวัดชนบุรีมาทำธุระที่กรุงเทพ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมันเป็นที่ส่วนบุคคลหรืออย่างไร
แล้วบอกให้เขาเสียค่าปรับห้าร้อยกลายเป็นคลิปโต้เถียงนี้ขึ้น
อยากให้ดูกันหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวดูว่าเรื่องจบลงอย่างไรนะคะ จอดแป๊บเดียวห้าร้อยครับ จอดแป๊บ
เดียวห้าร้อยล็อกล้อผมอีก เออจอดแป๊บเดียว นี่ครับดูดูได้นี่ครับจอดแป๊บเดียวเองครับห้าร้อยบาทครับผม นะฮะล็อกล้อผมอีก นะฮะเพื่อ นะครับ จอดเดี๋ยวผมชำระเลยครับ เดี๋ยวผมชำระ จอดนะครับเป็นส่วนบุคคลนะครับ
เลยผมกำลังไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะโอนให้ เออโอ้ห้าร้อยผมจ่ายได้ครับ
ก็นานาจิตตังนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลอง ฟังเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ
คนที่ถ่ายคลิป เนี่ย คือเป็น เจ้าของรถตู้ สีดำคันนี้ บอกแป๊บเดียวห้าร้อย ล็อกล้อผม อีก
เขาเล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถ
เขาไม่ใช่คนในพื้นที่มาจากจังหวัดชนบุรี
ก็เลยไม่ทราบมาก่อนว่าที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ห้ามจอด
เราก็ถามต่อเอ้าคุณไม่ดูป้ายเหรอมีไหมป้ายห้ามจอด
ก็ดูแล้วไงครับมันไม่มีป้ายห้ามจอดไง
มันไม่มีป้ายติดไว้ผมก็เลยจอดเพราะผมไม่รู้
ที่สำคัญผมเพิ่งขับมาจอดตรงนี้ไม่ถึงสิบนาที
แทนที่ทางคลินิกจะบอกกันดีผมก็ยอมทำตามกฎนะ
แต่มาล็อกล้อแล้วก็เรียกค่าปรับผมแบบนี้ห้าร้อยบาท
ผมก็เลยเกิดอาการแบบที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ถามว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
คนในเน็ตเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาทางคลินิกศูนย์ฟื้นฟู
ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย

ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดจากการเข้าใจผิดเนื่องจากว่า ป้ายห้ามจอดอะป้ายห้ามจอด
ป้ายห้ามจอดเนี่ยมันถูกเลื่อนไปซ้อนกับอีกป้ายหนึ่ง
ก็เลยทำให้ผู้ชายเจ้าของรถสีดำคันนี้
เขามองไม่เห็นไงว่ามีป้ายห้ามจอด
ประกอบกับว่าที่ผ่านมามีคนนอกพื้นที่
ที่ไม่ใช่ผู้ที่มาใช้บริการคลินิก

ลูกค้า ทาง คลินิก ไม่ ได้รับความสะดวกจอด แป๊บเดียวห้าร้อย ครับ
ก็เลยทำให้เข้าใจผิดกันจนเหตุการณ์บานปลายแบบนี้นะคะ
ทางกรรมการบริษัทและผู้บริหาร
ก็เลยบอกว่าต้องขออภัยในเรื่องนี้
ส่วนค่าปรับหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ได้มีการเสนอคืนเงินให้กับเจ้าของรถคันนี้แล้วนะคะ

ส่วนชายที่ไลฟ์สดค่ะก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าทางผู้บริหารคลินิกติดต่อมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษแล้ว
ซึ่งผมเองก็ยินดีที่จะให้อภัย
เรื่องของทั้งหมดจบลงด้วยดีเพียงเท่านี้ครับ

ถ้าเกิดว่าเป็นที่ส่วนบุคคลติดป้ายให้เรียบร้อยว่าห้ามจอดนะ